หลังจากที่ขึ้นมากรุงเทพเมื่อวันที่หกกันยายน

ใช่ค่ะก็คือวันนั้นเป็นการจัดงานเลี้ยงขอบคุณทุกภาคส่วน

ก็มีช่วงบ่ายนะที่เขามีกิจกรรมในการเปิดใจให้สัมภาษณ์
แล้วก็มีกิจกรรมในการให้น้องทีมหมูป่า

คนเห็นภาพก็แบบแม่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ว่า
จะไปตอกย้ำเขาหรือเปล่า
ว่าเขาต้องไปเจอสภาพลอง
แม้จะเป็นถ้ำจำลองแต่มันก็ดูมืด
มันเหมือนกับจะไปตอกย้ำจิตใจเขา

อึดอัดที่เดิมฝังใจอะไรอย่างนี้

ตกลงแล้วณวันนั้นเนี่ยที่มาเจอเนี่ยมุดถ้ำจำลองแบบนี้

วันนี้นะครับมีคณะกรรมการสื่อสร้างสรรค์นะครับ
คือให้คุยกันเลยแบบพี่แบบน้องเลยแล้วบอกว่า
นี่จะเป็นการตอบข้อสักถามกันครั้งสุดท้ายแล้ว

เดี๋ยวน้องแล้วก็โค้ชเอกด้วย
นับจากนี้ไปจะแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตตามปกติแล้วนะ
ไม่มีมาแบบเปิดใจให้สัมภาษณ์อะไรอย่างนี้จะไม่มีอีกแล้วนะครับ

ที่เขาได้แชร์กันไปแล้วก็แสดงความเป็นห่วง

แล้วต้องไปเจอกิจกรรมเหมือนกับจะไปสะกิดบาดแผลในใจหรือเปล่า
ในการไปมุดถ้ำจำลองนะครับ
ที่วัดพระธาตุดอยวาวที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ก็ให้นั่งล้อมวงพูดคุยกันแบบพี่น้องนะฮะ
แล้วบอกว่าจากนี้ไปก็จะไม่มีการสัมภาษณ์ลักษณะอะไรแบบนี้อีกแล้ว
จะให้ไปใช้ชีวิตตามปกติกันแล้ว
โดยมีนายแพทยงยุทธ์วงพิรมศาลนะครับที่ปรึกษากรมสุขภาพจิต
เป็นผู้ถามคำถามที่คัดกรองมาแล้วจากสื่อมวลชนทั้งหมด สิบหก คำถาม
ก็แน่นอนว่ามีคำถามเรื่องการต้องมุดถ้ำจำลองด้วย
เด็กทีมหมูป่าบอกว่าก็อยากที่จะลองเข้าไปในถ้ำจำลองเองนะ

เนื่องจากก็อยากรู้ว่าข้างในจะเป็นยังไง
มันจะแตกต่างจากถ้ำจริงที่เราเคยติดไหม
ตอนที่เข้าไปที่ถ้ำจำลองก็ไม่ได้กลัว
เพราะว่าถ้ำจำลองเนี่ยโอ้โห
น้องทีมหมูป่าบอกมันต่างจากถ้ำจริงมาก
ถ้ำจริงเนี่ยมันมืดมันหนาวมันลำบากกว่านี้มาก
อ๋อไม่ครับ
ส่วนใหญ่ก็น่าจะประมาณว่าอย่าเข้าไปดูว่า
ที่เขาจำลองขึ้นมาเนี่ยมันสมจริงมากน้อยแค่ไหน
และอีกว่าสมจริงไหมเหมือนที่มาเขาบอกไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ อ่า
ก็ในวันนั้นคือตัวของผมเองคือไม่ได้เข้านะครับ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบรรยากาศมันไม่เหมือนในถ้ำ
แต่ว่าไอ้ที่เข้าเนี่ยมันบรรยากาศมันแบบธรรมดาซะมากกว่า

ก็เลยไม่มีผลกระทบอะไรกับน้องๆครับ
ตอนนี้ชีวิตก็เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ไปโรงเรียนไปเตะฟุตบอล
กลับไปใช้ชีวิตกับเพื่อนเหมือนเดิม
ก็จะมีบางส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง
อย่างเช่นเมื่อก่อนเวลาไปไหน

ก็ทำให้พ่อกับแม่สบายใจไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ

ได้ไปร่วมดูงานกีฬาโอลิมปิกที่สหรัฐด้วยนะครับ

มาไว้ฝึกเป็นนักฟุตบอลที่เก่งขึ้น

ส่วนโค้ชเอกนะครับก็มีความฝันบอกว่า
จากนี้ไปอยากจะไปสร้างไปทำระบบต่าง

ถ้าได้ไปดูงานมาก็จะเอามาสอนเด็ก
ให้ได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพตามความฝัน
ครับ แต่ตอน นี้มันก็จะไม่ค่อยอิสระครับ อืม เออก็แสดงว่าก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ใช่ไหม ไม่ไม่เป็นอิสระในแง่ไหนครับ ครับ เวลาไปไหนก็ต้องบอกผู้ปกครองแต่ทุกครั้งบางทีก็ไม่ได้บอกครับ โอเคฮะผู้ปกครองข้างข้างหลังว่าไงครับ

ก็คือเราเป็นห่วงเขามากขึ้นใช่ไหมโอเค
คราวนี้เอ่อถ้าถ้าในในแง่นี้ก็
สำหรับตัวเราถือว่าเป็นเป็นด้านบวกหรือด้านลบครับ
การที่ เราต้องคอยไปไหนต้องคอยบอกให้คุณพ่อคุณแม่ทราบอะไรอย่างเงี้ย

เวลาไปไหนผู้ปกครองก็จะได้ไม่เป็นห่วงครับ

ก็คือทำกิจกรรมต่างๆได้เหมือนเดิม

คิดว่าเป็นเพราะอะไรครับที่ทำให้สนิทกันมากขึ้น

ทำไมช่วงแรก ๆ ไม่ค่อยได้
คือความเป็นปกติอันหนึ่งของพวกเราคือเราเป็นทีมหมูป่าอะคาเดมี่ใช่ไหม
เขาสงสัยว่า เอ๊ะทำไมทำไมช่วงแรก ๆ เหมือนกับไม่ค่อยได้เล่น ไม่ค่อยได้ซ้อมฟุตบอลเท่าไหร่
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะติดการบ้านงานค้างครับ ครับ
คือหายไปทั้งหมดก็ร่วมเดือนก็มีงานค้างเยอะใช่ไหม ครับใช่

ใช่ครับ เพราะ การ โอเค และตอน นี้ครับ

เริ่มเริ่มซ้อมบอลปกติ
อืมการบ้านเยอะ

ทีนี้ค่ะทางในแพทยงยุทธ์นะคะบอกว่า
ผู้เชี่ยวชาญจิตแพทย์ประจำจังหวัดเชียงราย
ที่เขาใกล้ชิดกับเด็กแล้วก็เป็นคนดูแลเด็กมาตลอด
ก็มีการประเมินสภาพจิตใจแล้วว่าเข้มแข็งแล้วนะคะไม่หวาดกลัวเลย
ซึ่งเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก
เป็นการตัดสินใจของเด็กเองยืนยันแบบนี้นะคะ
เพราะว่าถ้าหากว่าเด็กมีแผลในใจหรือว่ายังคงกังวลอะไรอยู่
จะต้องแสดงออกในระยะเวลาหนึ่งเดือนแรกหลังจากประสบเหตุค่ะ
แต่นี่เด็กเข้มแข็งแล้วก็ผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้ด้วยดีมากนะคะ
ซึ่งถ้าเด็กผ่านช่วงวิกฤตหนึ่งเดือนแรกไปแล้ว
ระยะยาวไม่มีอะไรแน่ไว้สบายใจได้
คุณหมอก็บอกว่าหลังจากนี้ค่ะทางคณะกรรมการสื่อสร้างสรรค์
จะมีการจัดตั้งกองทุนและคณะกรรมการขึ้นมาดูแลสิทธิประโยชน์ของเด็กๆนะคะ
เพราะว่าอาจจะมีหลายหน่วยงานติดต่อเข้ามา
เพื่อให้เด็กบางคนไปเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยไปถ่ายหนังถ่ายละครเนี่ยค่ะ
จากการคุยกับเด็กและผู้ปกครองของเด็กนะคะ
เขาก็บอกว่าก็เป็นเรื่องที่ดี
เพราะมีตัวอย่างจากต่างประเทศที่ดูแลแค่ในระยะสั้น
แล้วก็ผ่านไปไม่ดูแลแบบระยะยาวอะค่ะ

แต่คณะกรรมการก็เลยอยากจะดูแลเด็กในระยะยาว

รวมถึงเด็กก็จะได้ประโยชน์จากกองทุนนี้อย่างเหมาะสม

ไปเพราะว่าเหมือนในต่างประเทศที่เขาไปติดอยู่ในเหมืองอย่างนี้
หลังจากนั้นเขาก็เป็นคนมีชื่อเสียงด่งดัง
แต่ไม่ได้มีใครดูแลอย่างใกล้ชิดอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เป็นแบบเรียนการใช้ชีวิตให้กับน้องหนูทุกคนด้วยนะ